คุณผู้ชมนี่ถ้าเป็นเราเราก็งงนะเจอแบบนี้

รถก็จอดหน้าออฟฟิศปกติเลยนะคะ
ปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์ขับรถมาชนรถเธอ

แต่ผู้ชายคนนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์คนนี้
บอกว่าไม่ไปคุยกันที่สอนอ
เดี๋ยวจะโทรเรียกแม่มาให้จ่ายค่าเสียหายให้
สุดท้ายแล้วทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ทะเลาะกันคือก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้ว
แต่ความแปลกคือผู้ชายคนนี้เหมือนเมาอะไรมา

ค่ะ ก็ลองของได้ของไหมครับ ลองของได้ของไม่ใช่ฟังผมก่อนครับ เนี่ยผมผิดไปคุยกันที่สอนอผมจะจ่ายตังค์ผมจะโทร
เรียกแม่ผมให้แม่ผมเอาเงินมา ผมไม่หนีผมสัญญา ผมลูกผู้ชาย พี่ถ่ายไว้เลยคลิปอะ ไปตามผมที่วิน ผมบอกให้ไปคุยที่สอนอพี่ไม่ไปอะ ผมไม่ได้โทรหาแม่ผมอะซอยผมอยู่สามสี่เข้าไปสุด
ซอยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเจอเต็นท์เดินไปซ้ายมือ
บ้านเปิดเคาะเรียกสามสามห้าทับสิบสามมาหาสู่เมธาอินสอน
พวกมึงรู้จักแต่สุเมธามึงรู้จักสุภาพเปล่ากูถามว่าพวกมึงรู้จักสุภาพ
อ้าวอ้าวอ้าวพี่เป็นอะไรคะเนี่ย อะไรเนี่ย
พี่เป็นอะไรมากปะเนี่ย ใครขับเออกูเดิน อ้าวพี่เป็นอะไรคะเนี่ย
รู้จักสุภาพเปล่าหรือมึงอยากจะรู้จักอุดมมึงต่อยกูดิเดี๋ยวกูขำให้ดู
เอ้า อะไรเนี่ย คืออะไรคะเนี่ยคุณลุงคะโทรโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
ตำรวจมาเดี๋ยวกูคุยกับตำรวจให้ดูด้วยพวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอก
พวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอกไอ้เด็กใจอ่อนนะกับมึงโทรเรียกตำรวจมาเลย
ใครจะมารุมกูเดี๋ยวกูจัดให้แทงตายทุกตัวพวกมึงรู้จักอินโนเวชั่นไทม์
ดูดูดูดู ดูน้องน้อง แต่เดี๋ยวผมให้เบอร์พี่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

เองและเองรู้จักสุประโชคไหม
โอ้โหแค่สุเมธาอุดมสุภาพก็เป็นลมแล้วอย่าเอาสุภโชคไปยุ่งเลย โอ้โห

เดี๋ยวลองดูถือมีดด้วยเอาจริงนะคะ
นี่วงกลมเนี่ยนี่ล้วงมาจากกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
เอามีดออกมาอยู่ในมือนั่นเห็นไหม

ถือมีดด้วยนะบอกเดี๋ยวแทงไส้ไหลเลย

รับประทานย่าที่บ้านเนี่ยดูสิคะ
คือตอนแรกดูทรงเหมือนจะเก็บทรงอยู่แต่สุดท้ายเก็บทรงไม่อยู่
ของมันดีดไปโดนตัวอะไรมา
แล้วสุดท้ายเนี่ยเกิดกลายเป็นว่าเจ้าของเธอก็งง

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิป
เธอบอกว่าเดี๋ยวโทรเรียกประกันก่อนเธอก็มีประกัน
บอกไปเจอกันสอนอเลยไม่ต้องรอประกัน
เดี๋ยวจะโทรเรียกแม่ให้แม่ไปจ่ายตรงนู้น อืม

อุดมสุภาพสุเมธาต้องมาให้ครบ

เป็นลมเลยเนี่ย

สักพักหนึ่งหันกลับมาเมื่อสักครู่เดือดนะ

อ่อนน้อมถ่อมตนครับครับทุกคำเลย
สุธิศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตำรวจเองเนี่ยก็เรียกวินคนนี้
มาตรวจสอบ ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนเลยตรวจสอบเสื้อก่อน
ตรวจสอบเสื้อก่อนก่อนที่จะตรวจสอบชื่อว่าชื่อสุเมธาสุภาพหรือว่าอุดมกันแน่
เสื้อวินเนี่ยเป็นเสื้อปลอมนะคะ แล้วก็ไปเจอมีดที่ใช้ข่มขู่คู่กรณี
แต่ตรวจสอบแล้วไม่พบสารเสพติดในร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจทำก็คือ
ดำเนินคดีแค่ในส่วนของขู่จะทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการเสียค่าปรับห้าร้อยบาท
แล้วก็ปล่อยตัวไป ส่วนเพื่อนที่วินมอเตอร์ไซค์เราไปถามหน่อย
ปกติแล้วแกดีดแบบนี้ไหม ปกติแล้วแกเป็นสุภาพหรือแกเป็นสุเมธีหรือแกเป็นอุดม เป็นไหม
เพื่อนบอกว่าเป็นสุภาพ ไม่ใช่หมายถึงชื่อสุภาพ ปกติแล้วเป็นคนสุภาพ
ปกติแล้วเป็นคนสุภาพนิสัยดีคนหนึ่งเลยแหละอ่อนน้อมถ่อมตน
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับเพื่อนหรือแม้แต่ไม่มีปัญหากับลูกค้า
จริงเหรอ จริงเพื่อนเพื่อนที่วินบอกแบบนี้แต่เสื้อวินปลอมนะคะไม่รู้ว่าเออ
เพื่อนที่บอกเนี่ยเสื้อวินของเพื่อนก็ปลอมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะ
นี่พานโดนตรวจทั้งแผงเลยนะ นี่แหละค่ะสุเมธีคนเดียวอาจจะพาเพื่อนซวยด้วยนะคะ
ทีนี้ออกมารู้บางอ้อเข้าใจแล้วเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วว่าเกิดจากอะไร
ญาติของผู้ชายคนนี้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากฤทธิ์ของการเสพกัญชา
เพราะผู้ชายคนนี้ไม่กล้าเรียกชื่อเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันแน่นะคะ
ผู้ชายคนนี้ติดกัญชาอย่างหนักมากก่อไก่ล้านตัว
ญาติบอกว่าเคยเข้ารับการบำบัดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่หายมีอาการเหมือนเดิมลักษณะดิดแบบนี้ค่ะ
หนักสุดนี่เคยทำลายข้าวของที่บ้านพังเสียหายมาแล้วหลายต่อหลายครั้งค่ะ